ตกอกตกใจหลังจากที่มีการแชร์ข่าวออกไปว่าตลกชื่อดังอย่างอเด่นดอกประดู่หายตัวไปออกจากบ้านอีกแล้วนั่นเองนะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยแกก็เคยออกจากบ้านแบบนี้แหละไม่รู้ว่าเจอปัญหาอะไรกับที่บ้านหรือเปล่านะคะ
เห็นว่าครั้งนี้เนี่ยน่าจะงอนภรรยาค่ะก็เลยหนีออกจากบ้านไปเลย
คนไปเจอแกที่แม่สอดจังหวัดตากค่ะ
พอตกบ่ายอเด่นแกก็นั่งรถกลับมาที่จังหวัดสมุทรปราการ
เพื่อจะมาอยู่วัดบางพลีใหญ่กลางนั่นเอง

ติดต่อน้องชายว่ามารับตัวกันหน่อย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่จังหวัดสมุทรประการ
ตามไปที่บ้านคุณอาบุญช่วยเอี่ยมดีเลิศ
น้องชายแท้ของอเด่นเลยนะคะเจอตัวอเด่นด้วยค่ะ
เด่นบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้งอนอะไรภรรยาหรอก
แค่อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศเฉยแต่ไม่บอกใคร
รู้ว่าภรรยาเนี่ยอาจจะเป็นคนดุบ้างแต่ตัวเองก็ได้ดีเพราะภรรยาค่ะ
ไม่มีไม่มี ไม่ทะเลาะครับ
คล้ายกับว่า คุณตือเนี่ยเขาเขาเป็นคนที่แบบว่า ละเอียด
อยู่บ้านแล้วก็สบายแบบหนึ่งอยู่โน่นสบายแบบหนึ่งเออมัน
เพราะเมียไม่ได้หนีไปไหนอยากเปลี่ยนบรรยากาศ
แต่ว่าคุณอาบุญช่วยน้องชายค่ะบอกกับผู้สื่อข่าวว่า
พอทราบว่าพี่ชายตัวเองมาอยู่ที่วัดเนี่ยรีบไปเลยบึงไปรับมาอยู่ที่บ้านด้วยกันเลย
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอเด่นเนี่ยก็เคยได้หนีออกจากบ้านมาหลายครั้งแล้วด้วยค่ะ
เพราะว่าแกมีนิสัยขี้น้อยใจแล้วก็มีอาการป่วยอัลไซเมอร์ด้วยนะคะ

แต่ก็ไม่มั่นใจหรอกว่าพี่ชายรักษาแล้วหายขนาดไหนแล้ว
ยังไงก็ตามค่ะหลังจากนี้ตนเองก็จะคงดูแลพี่ชายไปก่อน
ถ้าปล่อยไปก็กลัวจะหนีออกจากบ้านไปอีกค่ะ
ลักษณะนิสัยประจำตัวคือน้อยใจแล้วก็จะหนี
ถามดูก็วกวน ครับ ไม่ค่อยไม่ค่อยจะรู้ตัวเองว่าทำอะไรลงไปสักเท่าไหร่
บอกตรงๆว่าอัลไซเมอร์ชัวร์แน่นอน
แล้วก็จะเป็นอะไรอื่นอีกด้วยหรือเปล่า
อันนี้ต้องถามต้องถามหมอแล้ว
ใครมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่บ้านแล้วมีอาการคล้ายแบบนี้
ก็ต้องดูเอาไว้ให้ใกล้ชิดเลยนะคุณผู้ชม
อาจจะไม่ได้โชคดีแบบอเด่นที่มีคนจำหน้าได้
แล้วก็เจอไปแจ้งคนในครอบครัว
ใช่ถ้าเกิดว่าหายไปนี่เรื่องใหญ่เลยนะคะ
ไหนจะเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของสุขภาพ
อันนี้ต้องดูแลคนในครอบครัวกันให้ดีโดยเฉพาะผู้สูงวัยด้วยนะ